คนและคุณผู้ชมไปที่สวนนงนุชพัทยา แต่คราวนี้ไม่ได้พาไปดูลูกช้างเกิดใหม่นะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมพิธีค่ะเป็นการประกอบพิธีอัญเชิญธงมนตราซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำความโชคดีความเป็นสิริมงคลและก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออก อะฮะ อืม

ต้องบอกแบบนี้สำหรับสวนนงนุชพัทยาเนี่ยนะคะ ได้มีการนำธงมนตรามาประดับไว้ที่ศาลาเทวดาแห่งนี้เนี่ย ในช่วงก่อนปีใหม่ทุกๆปีเขาก็จะมีการอัญเชิญธงมนตราเพื่อเปลี่ยนแทนผืนเก่าทุก ปีทุกปีทำเป็นเรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาเพื่อเป็นการขอพรในทุอะฮะ อืม อ๋อ กๆปีให้มีสิ่งดีๆเข้ามา ทำแบบนี้ติดต่อกันมาหลายต่อหลายปีแล้วด้วย ครับ
สายลมอ่าที่เสริมสร้างกำลังใจอีกทั้งยังนำพาความโชคดีและอันยมณีที่สมหวังแห่งความปรารถนาด้วยครับก็เลยทำให้ที่เนี่ยกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยน่ะที่มีประชาชนมาเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็มากราบไหว้ขอพรเพื่อคว
ชีวิตอีกด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นพิธีที่เขาปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายต่อหลายปีก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมดูเสริมสิริมงคลกันต้อนรับปีใหม่แบบนี้ค่ะ ค่ะมีเวลาก็ไปเที่ยวกันนะคะ